สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ บันเทิงไทยรัฐ
วันนี้วันจันทร์นะคะอยู่กับเราสามคนค่ะแจ๊กกะรีนน้องพลอยแล้วก็เรือนขวัญนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ได้ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงแบบจัดเต็มจัดแน่นอย่างแน่นอน
โดยเฉพาะประเด็นร้อนนะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยนะคะ
เพราะวันนี้ค่ะมีประเด็นที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยใช่ไหมพี่แจ๊คประเด็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นี่แหละ
ต้องนะคะก็ต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ
กรณีที่ดีเจมะตูมนะคะติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะจากเพื่อนคนหนึ่งที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการสอบสวนโรคนะคะ
แล้วก็ได้ข้อมูลออกมาเป็นชาร์ตเลยคุณผู้ชม ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่านี่ตามนี้เลยนะคะว่า
พบนะคะว่ามี สาม กลุ่มเชื่อมโยงกันด้วยงานเลี้ยงค่ะสามกลุ่มที่ว่านะคะก็คือกลุ่มแรกค่ะเป็นผับดังที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซึ่งเพื่อนของมะตูมเนี่ยเขาไปติดเชื้อมานะคะตามที่เขาชี้แจงกันเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
หลังจากนั้นก็มาร่วมงานที่โรงแรมบรรยันทรีที่มะตูมจัดงานวันเกิดนี่คือกลุ่มที่สองนะคะ
และอีกหนึ่งงานนั่นก็คืองานเลี้ยงที่โรงแรมเลอเนซองนั่นเองนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะมีผู้ติดเชื้อจากเหตุการณ์ทั้งหมดรวมกัน สิบเก้า รายค่ะ
พอเป็นข่าวออกมาแบบนี้คุณผู้ชมกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักเลยทีเดียวล่ะค่ะ
เพราะว่ามีหลายกลุ่มเข้ามาเกี่ยวพันธุ์อย่างกลุ่มที่สามนะคะ
จากงานวันเกิดนี้คุณผู้ชมในช่วงเวลาที่มีโรคระบาดโควิดแบบนี้ค่ะ
แม้จะป้องกันและปฏิบัติตัวตามมาตรฐานทุกอย่างแต่พอรู้ว่ามีภาวะเสี่ยงก็รีบไปตรวจ
ผลออกมาก็รีบแสดงตัวแสดงไทม์ไลน์อย่างเร่งด่วนไม่มีการปกปิดใดน้องมีส่วนผิดแต่ไม่ใช่ความผิดของเขาหรือใครทั้งหมด
แล้วตอนนี้ร่างกายของน้องกำลังป่วยแต่สิ่งที่ป่วยกว่าคือหัวใจและความรู้สึกของเขาช่วยให้กำลังใจน้องที
อันนี้ก็คือผู้จัดการเขาก็ออกมาโพสต์นะคะ
ซึ่งก็มีคนในวงการนะคะเข้ามาแสดงความห่วงใยแล้วก็ให้กำลังใจมะตูมกันเยอะเลย
รวมไปถึงเอฟซีต่างนะคะซึ่งจริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชม
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเอาง่ายไม่มีใครอยากติดโควิด
แต่เราสามคนเองก็ไม่อยากติดค่ะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นค่ะ
ที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะอย่างแรกเลยก็คือปฏิบัติตัว
ตามที่รัฐบาลเขาบอกกันทุกวันทุกวันสวมหน้ากากเว้นระยะห่าง
กเจลล้างมือบ่อยและที่สำคัญถ้ารู้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
กักตัวค่ะกักตัวแบบไม่ใช่กักตัวแบบแล้วออกไปข้างนอกได้
คือกักตัวต้องอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวไม่ไปพบเจอใคร

แต่ก็ต้องขอขอบคุณหลายคนนะคะที่ออกมาบอกไทม์ไลน์ของตัวเอง
ยอมรับไม่ปิดบังใช่ยอมรับสังคมช่วยเหลือรับผิดชอบสังคมแบบนี้นะคะ
มันก็จะช่วยกันได้นะคะแล้วก็มีหลายเรื่องอย่างเช่นที่หลายคนก็ถามกันมาเยอะเลย
ว่าตกลงคนนั้นคือใครนักแสดงนักร้องอายุ ยี่สิบสาม ปีที่อยู่ในไทม์ไลน์นั้นเป็นใครนะคะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยคือมันต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาชี้แจงนะคะ
ซึ่งเรารู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่เราก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ
การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยจริงถ้าไม่ใช่ดาราสังเกตดูนะเขาจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเขาจะเปิดเผยแต่ไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโจมตีกันค่ะ
อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากจะติดโควิดไม่มีใครอยากจะเป็นเป้าให้โดนด่าแบบฟรีแบบนี้หรอก

กำลังใจสำคัญที่สุดค่ะ